ตอนนี้เราอยู่กับคุณสุรินทร์ยังเขียวสดค่ะ ทายาทผู้สืบทอดนาฏยศาลา หุ่นละครเล็กโจหลุย สวัสดีค่ะ

วันนี้เราเจอกันพี่สุรินทร์เองค่ะ มีโปรเจกต์พิเศษมาฝากเรานะคะ
โชว์นี้ชื่อว่าอะไรมีความพิเศษยังไงบ้างคะ ครับ
จริงๆแล้วโชว์นี้เป็นการแสดงในชุด คนหุ่น
คนกับหุ่นที่จะต้องประสานจิตใจกันทั้งคนและหุ่น
การแสดงชุดเนี้ยมันกินแล้วแรงบันดาลใจอะ
ครั้งหนึ่งนะฮะที่ หุ่นละครเล็กโจหลุยที่ทุกคนรู้จักในนามของหุ่น ละครเล็ก ค่ะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
พระองค์ได้ทรงโปรดให้ให้เราเนี่ยนะฮะ เป็นมูลนิธิสุดท้ายนะฮะตอนที่พระองค์ก่อนที่จะสวรรคต
แล้วก็เคยดำรัสให้เราเนี่ย ทำเรื่องพระมหาชนกที่จะน้อมนำคำสั่งสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และถวายให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ดีไซน์การโชว์ครั้งนี้คิดนานไหมคะ กว่าจะออกมาเป็นโชว์นี้
จริงๆแล้วมันคิดนานที่สุดคือเรื่องเทคนิคมากกว่านะครับว่าเราจะทำยังไงให้หุ่นมันสอดคล้องกับคนเชิดได้
เพราะว่าการเล่นก็ดีการคอนโทรลหุ่นก็ดี
เพราะฉะนั้นแล้วคนเดียวที่ต้อง control ด้วยและคือความสามารถในความชำนาญ
เพราะการเล่นกีตาร์หรือเล่นแซกโซโฟนหรือเล่นกีตาร์เบสหรือเล่นของ
คาคองเนี่ยนะฮะมันต้องใช้ความชำนาญเพราะว่าเขาจะมองไม่เห็น นะฮะ
เพลงที่จะบรรเลง เป็นเพลงอะไรคะ? ครับ
เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์คือเพลง ชะตาชีวิต

ชะตาชีวิตกับเพลงหนึ่งคือใกล้รุ่ง

คือต้องปั้นเด็กขึ้นมาทำนะฮะ

คือตอนที่พูดและสามารถคุยได้ร้องเพลงได้
อันนี้ช็อตหนึ่งที่เราจะทำขึ้นมา

เพราะว่าการเชิดใช้ระยะเวลาสามเดือนที่จะต้องฝึก

แต่ว่าความยากคือเรื่องกลไกที่มันจะเอื้อ
แม้กระทั่งหุ่นจะต้องหันหน้าก้มเงยอ้าปากพูดได้

เพราะหุ่นละครเล็กก็คือล้วงข้างในแล้วก็จับ

แต่อันนี้เขาไม่สามารถที่จะบังคับตัวนี้ได้
เขาจะช่างร่างกายเขาเนี่ย control หุ่น

ต้อง เพื่อให้ ในจังหวะที่ ก้มและ เงยยืน ขึ้นนั่งต่างๆ ไป ก่อน ห้า สี่ สาม
ไม่งั้นไม่งั้นมันจะหลุดจากความเป็นหุ่นและเป็นคนมากกว่า

อยากจะชมโชว์แบบนี้เต็มรูปแบบแบบนี้
สามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนอะไรยังไงบ้างคะ ครับจ
จริงแล้วก็ไปที่แฟนเพจของโจหลุยนะฮะ

ศิลปะแบบวัฒนธรรมไทยก็
ทุกคนก็รู้จักโจหลุยดีอยู่แล้วในเรื่องของหุ่นละครเล็ก
แต่ถ้าอยากติดตามสองโกเอ่อสองโก
ที่จะมาคืนชีวิตและสร้างความสุขให้ที่เดียวนะครับ

อยากจะรู้จริงว่าคนหุ่นและการเล่นดนตรี
จะไปด้วยกันแบบ smooth ขนาดไหน

ถ้ายังไงเดี๋ยวเราขอจบไปด้วยโชว์สวยๆแบบนี้นะคะ
จากนาฏยศาลาหุ่นละครเล็กโจหลุย

ครับผม ขอบคุณค่ะ

รายการดีๆอีกต่อไป